ช่วงที่สามแล้วค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับพวกเราสามคนพร้อมกับทีมงานรายการรถปลดทุกข์มาปลดทุกข์กันต่อ
ปลดทุกข์ให้กับหญิงคนนี้นะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีอาศัยอยู่กับสมาชิกในครอบครัวรวมกันเจ็ดคนรวมถึงคุณพ่ออายุหนึ่งร้อยปีด้วย
อยู่ดีๆเนี่ยคุณผู้ชมวันหนึ่งเพื่อนบ้านมีปัญหาเรื่องของที่ดินก็เอารั้วมากั้นบ้าน พอกั้นบ้านปุ๊บพื้นที่ที่อยู่เนี่ยคือเป็นพื้นที่ตาบอดทางเข้าออกไม่มี
ลำบากค่ะก็เลยหาทางออกไม่ได้พาคุณพ่ออายุร้อยปีออกมากางเต็นท์นอนหน้าบ้าน เพราะว่าจะได้ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นขณะเดียวกันก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเป็นความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังเผื่อที่จะได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขกันโอ้โฮ
มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะนางชวีวันจันพันแสงอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ที่ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
พาครอบครัวที่อยู่ภายในบ้านเจ็ดคนออกมากางเต็นท์นอนที่ริมถนนหน้าบ้านพร้อมกับคุณพ่ออายุร้อยปีเลยนะ
เรียกว่าเป็นปัญหาระดับครอบครัว
ปัญหานี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่ทางเดินเข้าออกจากบ้านค่ะ
เพราะบ้านของนางชวีวันนั้นเป็นที่ดินตาบอด
ไร้ทางเข้าออกก็ต้องเดินผ่านที่ดินของเพื่อนบ้าน
เมื่อเจ้าของที่ดินใช้ลวดหนามล้อมรั้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้ตามปกติ
ก็เลยพาครอบครัวออกมาปักหลักตั้งเต็นต์กันนอนที่ริมถนนหน้าบ้านนะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าที่ต้องพากันออกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต้องการที่จะให้เกิดความสะดวกในการดำรงชีวิต
และถ้าหน่วยงานของรัฐช่วยเหลือในเรื่องการเดินทางเข้าออกบ้านไม่ได้
ก็ลำบากก็จำเป็นจะต้องทิ้งบ้านให้รกร้าง
แล้วก็ไปเช่าอยู่ข้างนอกเพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน
แล้วก็ประสานความช่วยเหลือต่อไป
เพราะฉะนั้นต้องพูดคุยสอบถามเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ
สอบถามทางโทรศัพท์ค่ะกับนายอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
อยู่กับนายอำเภอวิชัยตั้งคำเจริญสวัสดีค่ะ

มีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองครอบครัวเรื่องนี้แล้วหรือยังคะ

ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
คือจากการที่ครอบครัวดังกล่าวนั้น
ปู่ย่าตายายก็ ยกมรดกทางที่ดินให้กับลูกหลานลูกหลาน
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดจนมาถึงรุ่นรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีปัญหา
ปิดที่ปิดทางเข้าออกกัน ทำให้คุณชวีวันนะฮะ
แล้วก็ครอบครัวเดือดร้อนแล้วก็มีการมานอน
เนื่องจากถูกปิดที่ทำให้เข้าออกบ้านไม่สะดวกก็เลยมานอนอยู่อยู่ริมถนน
แต่ว่าเป็นถนนในหมู่บ้านตรงที่ดินแปลงนั้นแหละครับ
ก็เรื่องนี้ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจมากได้ได้สั่งการมาทางผม
ในอำเภอวิเศษชายชาญนะครับให้ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้
เพื่อที่จะไปพบกับทางอัยการจังหวัด เพื่อที่จะไปปรึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายว่าจะดำเนินการอย่างไร

ถึงสารกลางจังหวัดแล้วนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้กรุณามา คอยดูแลนะฮะ
คอยดูแลใกล้ ชิดครับปรากฏว่าอืม มาดูเองเลยนะครับ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้ว เมื่ออายการจังหวัดได้รับเรื่องแล้วนะครับ
ก็ส่งเรื่องต่อไปที่ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอ่างทองครับ
โดยโดย โดยผมก็ได้พาไปอีกนะฮะที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอ่างทองเมื่อตอนบ่ายโมง
ผมได้พาบุคคลที่เดือดร้อนเนี่ยไปพบกับเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอ่างทองอยู่ตรงศาลากลางที่เดียวกันนั่นแหละฮะ
เพื่อที่จะให้บุคคลดังกล่าวนั้นที่เดือดร้อนยื่นคำร้องกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอ่างทอง
เพื่อจะขอใช้เงินกองทุนของยุติธรรมจังหวัด นำเงินกองทุนนั้นเป็นเงินของภาครัฐเนี่ย
เอามาว่าจ้างทนายความ เพื่อให้ทนายความว่าคดีให้กับผู้ที่เดือดร้อน
ซึ่งทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้รับเรื่องไว้แล้วได้รับคำร้องไว้แล้ว
และก็ได้บอกว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ เงินดังกล่าวเงินกองทุนดังกล่าวก็น่าจะได้รับการอนุมัติ
ครับเมื่ออนุมัติมาแล้วก็จะได้ตัว ทนายความ เมื่อได้ตัวทนายความแล้วทนายความบุคคลดังกล่าวนั้นก็จะได้นัดหมายกับผู้ที่เดือดร้อน อือฮึ
พูดคุยเพื่อที่จะทำเรื่องเสนอ สาร ให้ศาลได้พิจารณาต่อไป
นี่คือขั้นตอนในเรื่องของกระบวนการ กฎหมาย ค่ะ
ส่วนในเรื่องของตัวคุณคุณตาคุณตาดีนะฮะอายุห้าสิบเก้า
แล้วซึ่งแกนอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเนื่องจากเข้าบ้านไม่สะดวก
แล้วลูกหลานก็มานอนข้างนอกด้วยกันหมดเลย
วันนี้ผมก็ไป มีทางท่านผู้กำกับนะฮะสภ.วิเศษชัยชาญมีนายกเทศมนตรีในพื้นที่
มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีทหารคือพวกเราห่วงใยกันหมดแหละก็ก็ ครับ ค่ะ
ก็คุยกับคุณตาแล้วก็ลูกหลานว่าขอให้เข้าไปอยู่ในบ้านเถอะ
ท่านผู้ว่ารายการจังหวัดท่านก็ห่วงอยากให้เข้าไปอยู่ในบ้าน
เพราะถ้าอยู่ริมถนนเนี่ยมันก็ต้องตากแดดตากลมอะไรก็อาจจะไม่สบาย
เข้าไปอยู่ในบ้านซะส่วนคดีความก็เดี๋ยวสู้กันไป
ทางราชการก็จะให้ความช่วยเหลือตามหน้าที่
ก็สรุปว่าณขณะนี้คุณตาและครอบครัวได้เข้าไปที่บ้านของตัวเอง
เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปเรียบร้อย ครับ
เมื่อกี้ก็ช่วยกันครับยกหม้อยกหายอะไรต่าง
ที่บ้านเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ก็เข้าอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
คือการไก่เกลี่ยทางด้านของกฎหมายทางด้านของข้อพิพาท
กำลังจะดำเนินการกันแต่ว่าเรื่องของการที่ไปไกลเกลี่ยพูดคุย
กับการยกเว้นการปิดทางเนี่ยนะฮะตอนนี้คือไม่ได้ปิดทางแล้วหรือว่ายังไงครับ
ทางก็ยังปิดเหมือนเดิมครับทางก็ยังปิดเหมือนเดิม
ผมก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ที่ปิดทางนะครับ
ความจริงก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นแหละก็ไปพูดคุยเขาว่า
ช่วยเปิดทางให้หน่อยได้ไหม เป็นการชั่วคราวเงี้ยได้ไหมฮะ
เขาก็ยังไม่ยินยอมครับ ยังไม่ยินยอมเนี่ย ทางทางคุณตาพร้อมทั้งครอบครัว อ๋อ
ความจริงคุณตาแกก็ไม่ได้ไปไหนเพราะแกอยู่บ้านแก มากแล้วแต่ข้อ

จะมีทางออกอยู่อยู่อยู่อยู่บ้างฮะมัน เป็นเป็นริมริมริมริมขอบขอบของของที่ดินนะฮะ อ๋อ
ซึ่งทางนี้ก็ออกได้อยู่แต่อาจจะคับแคบนะครับเพราะว่ามัน
แต่ว่าออกได้เดินออกได้คือจะรถรถมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้
เมื่อสักครู่นี้ เองครับทางคณะทหารนะฮะ อืม
ได้กรุณาไปปรับพื้นที่ไปยกโอ่งไปอะไร แล้วครับอ๋อ
ให้การเดินเข้าออกนั้นก็จะสะดวกขึ้นครับ
ค่ะ ฉะนั้น ตกลงว่า ครอบครัวตรงนี้ก็สามารถเข้าออกได้เออครับ
เดินเข้าออกได้สะดวก ค่ะ
ยังเดินเท้านะคะเป็นทางเดินเท้ารถจักรยานยนต์ยังไม่สามารถเข้าได้
ว่ามีความคืบหน้าอะไรตรงนี้เพิ่มเติม
เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปทางนายอำเภออีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณในอำเภอวิชัยตั้งคำเจริญ
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก็บอกว่าดำเนินการช่วยเหลือประสานงาน
ทุกอย่างไปด้วยตัวเองตั้งแต่เช้าเลยนะคะพาไปที่สารากลาง
ถูกต้องส่งต่อเรื่องสำนักงานยุติธรรม
แล้วก็มีการขอใช้ยื่นคำร้องใช้เงินกองทุนยุติธรรม
เพื่อที่จะมีการว่าจ้างทางทนายความให้มาช่วยเหลือกรณีนี้ต่อไป
ส่วนเรื่องทางคดีตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดการ
แต่ว่าการใช้ชีวิตตอนนี้ครอบครัวทั้งคุณฉวีวันเอง
รวมถึงคุณตาเข้าไปอยู่ในบ้านได้แล้ว
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ทหารมาปรับพื้นที่
สามารถที่จะใช้เป็นทางออกชั่วคราวได้แล้ว

เรื่องของคดีเรื่องของข้อพิพาท